สาวสวยสุดฮอตดีกว่านะคะยิปซีคิรติคุณผู้ชม
ตอนนี้นะเขาบอกเลยว่าเลิกกับคุณช้อนจินดาโชธไปแล้วนะคะ
หลายคนก็แอบไปเมาส์กันว่าเออพอเลิกกับช้อนจินดาโชธเนี่ยไปคุยกับแฟนเก่า
ตัวรับเลยว่าทราบข่าวการเลิกลาของทั้งสองคนแล้วนะครับ

ส่วนเรื่องกลับมาคุยกันนั้นเจดบอกว่ายังไงไปฟังกันค่ะ

ผมเพิ่งรู้เมื่อกลางคืนเมื่อวานเองครับ
ใช่มีเพื่อนส่งมาให้ดูด้วย
เป็นห่วงไหมล่ะครับผมว่า

ไม่รู้สิมันจริงมันก็
มันก็ผ่านไปแล้วในส่วนของผมอะครับ
เขาเป็นคนดูแลตัวเองได้นะ
จริงเขาเป็นคนจริงจังกับความรักอยู่แล้วครับ
แล้วเวลาถ้าเกิดมันไม่เวิร์คขึ้นมาอะไรอย่างนี้

ใช่แต่ว่าเขาก็รู้ว่าเขาต้องทำยังไงให้ชีวิตเขาไปต่อได้
คุยบ้างแต่ไม่ได้คุยแบบว่าเรื่องอะไรอย่างนั้น
เพราะว่ามันก็เซ็นซิทีฟไม่ใช่ผมแน่ครับ
เพราะว่าปีหนึ่งสองครั้งเขาเรียกคุยป่ะครับพี่

อย่างนั้นคือมันความถี่มันเบอร์นั้นไม่น่าใช่ผมหรอก
เออ บอกไปแล้วว่าไม่น่าใช่ผมแน่นอนนะคะ
แต่ว่านี่ไงนะว่าเรื่องของแฟนเก่าเนี่ยพูดยากจริง

รสนิยมทางเพศเขาก็หลากหลายเหมือนกันนะ

นะดิฉันว่ามีความคิดความอ่านที่
ไม่ได้มาซีเรียสกับเรื่องความรักแบบจมปลักอะไรในการแบบเลิกรากันหรืออะไรอย่างนี้
ฉันว่าเขาก็ยังผูกมิตรกันอยู่กับคุณช้อนแล้วก็แฟนเก่าต่าง
เลิกกันก็ยังคุยกันได้เออนะคะ